มาดูต่อกันที่ความฮอตความฮิตกันบ้างดีกว่านะคะ
ลืมเรื่องร้ายไปก่อนมาดูเรื่องที่มันชุ่มกระชวยหัวใจดีกว่านะคะ
นี้โอ้โหเนื้อหอมทั้งวงเลยจริง
เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยรุมจีบกันเยอะมาก
และล่าสุดตอกย้ำความดังด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ดังค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้นะสี่สาวลิซ่าเจนนี่โรเซและจีซูค่ะ
บินมาร่วมงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะจัดขึ้นที่เมืองไทยของเรานี่แหละค่ะ
ก็มีทั้งสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติร่วมงานกันแน่นมากพี่แจ๊คนะคะ
สี่สาวแน่นอนว่าจัดหนักเต็มให้เลยนะ
เป็นเพลงพิเศษพิเศษอย่างเพลงดังดูดู
บนเวทีให้ผู้ร่วมงานเกือบพันคนได้ชมกันสดเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเต้นได้ร้องตามได้กันหมดแล้วนะจ
ไปดูคลิปเลยค่ะปั๊วค่ะ
เสียงเพลง
เนื้อเกาหลีเขาร้องอะไรก็
ไม่รู้แหละแต่ว่าหลายคนแซวกันเยอะเลย

ภรอปภ มีคลิปตอนสัมภาษณ์ด้วยนี่
ใช่งานนี้ค่ะหนึ่งในสาวไทยของวงนะคะ
น้องลิซ่าก็บอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานที่บ้านเกิดของตัวเองอีกครั้ง
แล้วก็ขอบคุณบลิ้งไทยนะที่ให้การสนับสนุนที่ดีเสมอมา
แล้วก็แอบบอกข่าวดีด้วยนะจ๊ะว่าอาจจะได้กลับมาเจอกันเร็วนี้อีกด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงของสี่สาวเลยค่ะน่ารักหมดเลย
ก็รอติดตามกันให้ดีนะคะ เชื่อว่าสี่สาว Blackpink เขาน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้มาติดตามกันอีกแน่นอนนะจ๊ะ อาจจะมาหาบริงไทยเร็วๆนี้ก็ได้ นี่พูดถึงกระแส fever